ผู้ชมครับไปดูอดีตพระลูกวัดนะฮะถูกจับศึกแค่วันเดียว
คือที่ถูกจับศึกเนี่ยคือเมาในวัดแล้วไปต่อยกันเองนะ
พระกับพระนะเจ้าอาวาสท่านจับศึกจับศึกเสร็จไปก่อเรื่องอีก
บุกเข้าไปในห้องพักของชาวบ้านเขาจะไปนอนนะ

เพราะว่าที่ทะเลาะกันเนี่ยแล้วทะเลาะแล้วทำร้ายกันเนี่ยคือเมานะครับ
โอ้โหก่อนที่กู้ภัยจะพาตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดพฤศจิกายนนะเมื่อวานนี้
และนี่คือวันนี้แปดพฤศจิกายน
สายวันนี้ตำรวจสพศรีมหาโพธิ
รับแจ้งเหตุมีผู้ชายเนี่ยเมา
เมาแล้วบุกเข้าไปในห้องพักแห่งหนึ่งที่ตำบลท่าตูม
นะฮะนี่ฮะพอมาถึงก็เจอสภาพนี้เลย
คือทิศบวชใหม่เลยนะฮะ
นอนเมาแอเอาศีรษะเนี่ยหนุนผ้าจีวอนที่พับเป็นหมอน
มีขวดเบียร์วางอยู่อีกนี่เห็นไหมครับ
ถามว่าชื่ออะไรบอกชื่อนรง
นี่เพิ่งโดนจับศึกจากพระมาเมื่อวานนี้
ไม่รู้จะไปไหนเลยมานอนพักแถวนี้เพราะเจ็บแผล
ก็คือพระที่ท่านเห็นเลือดอาบเมื่อสักครู่นี้นี่แหละ
เจ็บแผลแต่เจ็บแผลนู่นซดเบียร์ไปสองขวดแล้วนะเห็นไหม
อยู่อะ นี่นี่จะมีอีกรูปหนึ่งนะฮะที่ แตกที่ใบหน้านี่นี่นี่นะฮะ
ผู้ดูแลหอพักบอกว่าผู้ชายคนนี้สะพายย่ามพระมานะครับ
แล้วมีขวดเหล้าขาวขวดเบียร์ใส่ย่ามมาด้วย
มาถึงก็มาเจอห้องนี้ถามมีคนอยู่ไหม

ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแจ้งตำรวจเอาไว้ก่อน
ตำรวจก็มาคุมตัวไปนะครับ
แล้วก็ประสานญาติให้มารับตัวไปต่อ